ส่วนเรื่องนี้เนี่ยเป็นข่าวที่หลายคนติดตามกันอยู่
เรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารลดความอ้วนอาหารเสริมต่าง
ที่นักเรียนชั้นม สี่ จังหวัดลำปางซื้อมาทาน
ทานไปได้ไม่เท่าไหร่ปรากฏว่าโอ้โหโรคแทรกซ้อน
ไตวายเอ่ยอะไรเอ่ยจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
วันนี้ทางสาธารณสุขจังหวัดลำปางก็เลยเปิดเผย
ผลการตรวจสอบเลขออยของผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เนี่ยบอกว่าผู้ผลิตเขาขอยกเลิกไปก่อนหน้านี้แล้ว
เพราะฉะนั้นไม่แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ที่ยังคงขายอยู่ ของปลอมหรือเปล่า ได้ยังไง
หรือว่ามายังไงนะคะยังไงต้องถูกเรียกเก็บออกจากท้องตลาดทันที
เพราะว่าผู้ผลิตเองก็ขอยกเลิกไปก่อนหน้านี้แล้ว
ใครยังขายอยู่ถือว่าผิดกฎหมายนะคะ
ซึ่งกรณีนี้เรื่องของน้องรุ่งทิพย์แปงด้วงอายุ สิบหก ปี
นักเรียนชั้นมสี่ของโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปาง
เสียชีวิตจากไตวายเฉียบพลันแล้วก็ติดเชื้อในกระแสเลือดด้วย
เมื่อวันที่สามกันยายนที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลลำปางเนี่ยนะคะ
แต่ทางครอบครัวก็สงสัยว่าจริงสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
มันมาจากการกินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักนี้หรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านี้ลูกสาวไม่เคยแสดงอาการอะไรเลยแข็งแรงดี
แต่สามเดือนที่ผ่านมาลูกสาวซื้อผลิตภัณฑ์นี้มาแล้วก็กิน
คือทั้งลดน้ำหนักด้วยแล้วก็โฆษณาว่าผิวขาวด้วยนะคะ
ราคากล่องหนึ่งตกห้าร้อยกว่าบาทสั่งมาจากอินเตอร์เน็ตค่ะ
ช่วงแรกเนี่ยลูกเล่าให้ฟังบอกว่าไม่รู้สึกหิวข้าวเลย
กระทั่งกินไปเดือนเศษเกิดอาการเท้าบวมตามมาค่ะ
ก็เลยพาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลแจ้ห่ม
พบว่าลูกสาวมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดและไตวายเฉียบพลัน
ก็เลยถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลลำปาง
แต่ต่อมาไม่กี่วันเท่านั้นเองนะคะลูกสาวเสียชีวิต
ก็เลยเชื่อว่าสาเหตุส่วนหนึ่งมันน่าจะมาจากผลิตภัณฑ์นี้แหละ
อาจจะมีสารต้องห้ามเจือปนหรือเปล่า
ลูกสาวอาจจะไม่เคยรู้ตัวว่าเป็นโรคนี้มาก่อน

ก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยลูกสาวยังมีอาการคล้ายบวมน้ำ

ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นถึงสิบสามกิโลกรัมภายในหนึ่งเดือน
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจากการไปตรวจสอบ
จากทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปาง
โดยในแพทย์วรินเทพเชื้อสำรานรองสาธารณสุขจังหวัดลำปาง
เขาก็บอกว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ส่วนคุ้มครองผู้บริโภค
ประสานไปกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือออยแล้ว

และพบว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดังกล่าว
มีหมายเลขสารบบออยอยู่ด้วย
ซึ่งเลขสาระบบนี้ผู้ผลิตมีการขอยกเลิกไปก่อนแล้วค่ะ
ตามกฎหมายผู้ผลิตและผู้จำหน่ายจะต้องเรียกคืนเก็บจากท้องตลาดให้หมด
และถือว่าเข้าข่ายเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผิดกฎหมายแล้ว
ส่วนผลิตภัณฑ์นี้จะมีผลทำให้นางสาวรุ่งทิพย์
เสียชีวิตหรือไม่เนี่ยตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้นะคะ
แต่ถ้าหากส่วนผสมของผลิตภัณฑ์เป็นไปตามฉลากที่เขียนจดแจ้งไว้เดิม
ก็จะมีแต่สมุนไพรเท่านั้นไม่ได้มีอันตรายอะไร
แต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพของแต่ละบุคคลด้วยว่าเขาแพ้หรือเปล่า
นอกจากนี้จะต้องตรวจสอบด้วยว่าผลิตภัณฑ์นี้ปลอมเลขสารบบหรือไม่นะคะ
เดี๋ยวจะต้องมีการติดตามเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ